คดีหกโจรุมทำร้ายชายพิการในซอยโชคชัยสี่จนเสียชีวิต
ถามตรงๆตามต่อเนื่องตลอดปีที่ผ่านมา
วันนี้ครอบครัวผู้สูญเสียเปลี่ยนไปแค่ไหน
ติดตามได้ สิบเก้านาฬิกา